คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของลอยกระทงกันบ้าง
และเรื่องของโคมลอยที่มีการเตือนแล้วก็เฝ้าระวังกัน
เพราะอันตรายอาจจะเกิดขึ้น
คุณผู้ชมไปดูภาพที่ทางนักบินคนหนึ่งนะครับ
เขาถ่ายภาพจากบนเครื่องบิน
เห็นว่าโคมลอยมันลอยสูงขึ้นมาในระดับเมฆเลย

ได้โพสต์ภาพโคมลอยที่ถ่ายได้
ขณะที่บินอยู่เหนือท้องฟ้าเมืองเชียงใหม่

พูดทุกปีเรื่องโคมลอย
วันนี้มาบินเชียงใหม่ไฟล์ทสายวันลอยกระทง
คิดว่าไม่มีอะไรเจอเข้าจังครับ

ยังกับดักหนูลอยได้
เปรียบว่าเครื่องบินเป็นหนู
โดยโคมลอยที่พบเห็นอยู่ในความสูง หนึ่งหมื่นสามพัน ฟิต
หรือราวเกือบสี่กิโลเมตรจากพื้นดินนะครับ
กัปตันได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่านี่ถ้ามัน
เข้าไปติดในเครื่อง engine ดับ เครื่องไฟไหม้ คนที่ลอยโคมเล่น ๆ ถ่ายรูปสวย ๆ เซลฟี่ไว้ไปอวดเพื่อน จะคิดอย่างไร ถ้าญาติคุณ พ่อแม่คุณ ลูกคุณ คนที่คุณรักนะอยู่บนเครื่องลำนั้น

ไหนจะเรื่องโคมตกใส่บ้านไฟไหม้บ้านตกใส่ป่า

อะไรดีเราก็ควรสงวนรักษาไว้เพื่อลูกหลาน
แต่เรื่องของโคมลอยปล่อยระเบิดขึ้นฟ้าแบบนี้
มันควรจะเลิกได้หรือยังครับ

ตอนแรกเราคิดว่าโคมลอยมันอาจจะลอยไม่ไปถึงชั้นที่เครื่องบิน

คือบางคนบอกว่าเดี๋ยวนิคมก็ไม่ได้ใช้พวกไฟแล้วนะ
ใช้เป็นควันแต่ก็อยู่ดีอะค่ะ

แต่ถ้ามันเข้าไปในเอ็นจิ้นเครื่องยนต์ของเครื่องบินแล้วเนี่ยใช่ครับ
ที่เครื่องบินตกสูงมากเลยนะคะ
และที่สนามบินเชียงใหม่วันนี้เขามีสำรวจตรวจสอบกันนะครับ
ว่ามีโคมลอยที่ถูกกระแสลมพัดมาตกที่รันเวย์หรือไม่

ก่อนหน้านี้ในช่วงเทศกาลประเพณียี่เป็งเชียงใหม่

คือทางท่าอากาศยานเชียงใหม่เขาจะหลีกเลี่ยงการบินอยู่แล้วนะ
ทำการยกเลิกการบินกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เที่ยวบิน

โคมลอยที่ประชาชนปล่อยขึ้นสู่ฟ้า
มันถูกกระแสลมพัดมาตกบริเวณใกล้กับเครื่องบินหรือว่ารันเวย์หรือเปล่า
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ตรวจการท่าอากาศยานเชียงใหม่
ตรวจสอบพบโคมลอยถูกกระแสลมพัดมาตกในรันเวย์จำนวน ห้า ลูก
แท็กซี่เวย์อีกสามลูกสนามย่าอีกหกลูก
รวมทั้งสิ้นสิบสี่ลูก
และยังลอยมาตกสนามย่าอีกจำนวนเจ็ดลูก
นั่นเห็นไหมมันไปถึงสนามบินเลยนะครับ
ขณะเดียวกันเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมา
จากการที่ประชาชนปล่อยโคมลอย
แล้วมันลอยไปติดต้นปามจนเกิดเพลิงลุกไหม้
ภายในลานจอดรถห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
ย่านตลาดคำเที่ยงตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่
เจ้าหน้าที่ต้องนำกำลังเข้าระงับเหตุเพลิงไหม้

เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านที่บ้านสาราเมงซอยเจ็ด
เป็นบ้านไม้ชั้นเดียวเจ้าหน้าที่นำกำลังไประงับเหตุ
ก็ต้องรีบฉีดน้ำสกัดเพลิงที่กำลังลุกลาม

ใช้เวลานานเกือบ สามสิบ นาทีควบคุมเพลิงไว้ได้
สอบสวนเบื้องต้นทราบว่าเจ้าของบ้านไปทำงานต่างจังหวัด
บ้านหลังนี้ก็จะมีเพียงนายชนธวัฒน์อายุ ยี่สิบหก ปี

แต่ขณะเกิดเหตุนายชนธวัฒน์ไม่อยู่บ้านนะครับ
ว่าจะออกไปเที่ยวงานลอยกระทง
กระทั่งชาวบ้านเห็นเพลิงลุกไหม้จากภายในบ้าน
ก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาระงับเหตุนะครับ
เรื่องต้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าไฟฟ้าอาจจะลัดวงจร

หรือสาเหตุที่สองก็คือถูกโคมลอย
ที่มีคนปล่อยในคืนวันลอยกระทงตกใส่บ้าน
ตอนนี้ประสานให้เจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานลำปาง

เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะครับ